คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เหตุเกิดที่ร้านข้าวต้มริมทางที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
มีน้องเป็นนักฟุตบอลเยาวชนนะคะอายุสิบสี่เขาก็ไปนั่งกินข้าวต้มกันเป็นกลุ่มเลย
ปรากฏว่าอยู่ดีมีวัยรุ่นที่อยู่ร้านข้าวต้มร้านข้างยิงปืนขึ้นฟ้า
ยิงทำไมก็ไม่รู้ยิงเป็นสิบกว่านัด โอ้โห อ่า
แล้วกระสุนมันไปโดนรถของน้องแต่มันไม่ได้มีใครบาดเจ็บอะนะแต่น้องเขาก็โอ้โหบอกเหตุการณ์แบบนี้

ผู้ชายเสื้อเหลืองเป็นคนที่ใช้ปืนสิบเอ็ดมมยิง
ขึ้นฟ้าหลายนัดนะคะหน้าร้านข้าวต้มสี่แยกอ่าวลึกริมถนนเพชรเกษม

โอ้โหแล้วกระสุนมันไปโดนรถตู้
ของคณะทีมฟุตบอล
รถเนี่ยเป็นรูสี่รู
เจ้าของรถก็ถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
แล้วผู้ชายคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้าหนีไป

ตำรวจสพอ่าวลึกไปตรวจสอบอะค่ะ
ดูสภาพรถดูกระสุนปืนที่ตก
นี่นะคะคือเหมือนกับเขาสดผ่านเพจเฟซบุ๊คไปด้วยนะ
นั่งร้านข้าวต้มยังไม่ปลอดภัย
แล้วถ้าเด็กนั่งอยู่ในรถจะเกิดอะไรขึ้น

หลับอยู่สักคนสองคนทำยังไง

ตำรวจสพอ่าวลึกก็เลยเอารถไปไว้ที่โรงพักก่อนนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ตามไปเจอกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่เขากำลังตรวจสอบร่องรอยกระสุนปืนของรถนะคะเนี่ย
มีรอยกระสุนสี่จุดด้านข้าง
เป็นรูทะลุผ่านเข้าไปถึงที่นั่งด้านใน

นั่นไง โดนแน่แน่ คือถ้ามีคนนั่งอยู่นี่แย่เลยค่ะ
นางจันจิราวัญญาเป็นเจ้าของรถเล่าให้ฟังว่า
พาทีมนักฟุตบอลรุ่นอายุสิบสี่ปีจากสุราธานีมาแข่งที่จังหวัดกระบี่
แข่งเสร็จแวะกินข้าวต้มมากันสามคันสามสิบคน
เป็นเด็กนักฟุตบอลสิบห้าคนเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลเด็กอีกสิบห้าคน
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังตอนแรกนึกว่าเสียงประทัด หันไปดูโอ้โหมันไม่ใช่เป็นกลุ่มวัยรุ่น หกเจ็ด คนนั่งกินข้าวต้มอยู่อีกร้านหนึ่งติดกับร้านที่เด็กๆนักฟุตบอลนั่งกันนะคะ ครับ
แล้วก็เห็นชายเสื้อเหลืองยืนก่อเหตุ
เอะอะโวยวายเมาแล้วมือถือปืนไม่รู้ทะเลาะกันหรือเปล่า
เขาก็เลยกดหัวเด็กที่เป็นนักกีฬานั่งกินอยู่ร้านข้าง
หมอบลงหมอบลงทุกคนกลัวโดนลูกหลง
สุนไปโดนรถตู้ที่จอดอยู่ด้วย เพื่อนคนก่อเหตุพาคนก่อเหตุขับรถออกจากร้านไปเลย ก็เลยโทรแจ้งความให้ตำรวจมาตกใจกันมาก อืม
เด็กก็ตกใจกันมากกลัวจะโดนลูกหลงค่ะ
คือทางผู้ใหญ่ที่ดูแลเด็กก็บอกว่า
พ่อแม่เขาฝากลูกหลานมาเนอะมาแข่งกีฬามาเล่นฟุตบอลเนอ

คนก่อเหตุต้องรับผิดชอบเหตุการณ์มันอุกอาจเกินไปค่ะ
พอเฮยขึ้นเฮยหน้าขึ้นมาจากจานข้าวใช่ไหมคะ
พอเฮยขึ้นมาเนี่ยแบบเห็นคือเขาแบบอย่างนี้เลย

เรานั่งหันหน้าแบบนี้เขาหันหลังมา
เขาก็ยิงแบบรัวเลยอะรัวรัวเลย
แล้วก็มีคนเดินออกมาแบบห้ามเขาว่าแบบเฮ้ยไม่ได้นะ
ได้ยินตอนนั้นไงว่าเฮ้ยหยุดหยุดไม่ได้ทำอะไรแบบนี้
เด็กของพี่แตกตื่นโต๊ะฝั่งของพี่แตกตื่น

พี่บอกให้เด็กนั่งลงให้หมดแล้วก็หมอบหมอบให้หมดเลย

เรากลัวตรงนั้นคือคือสุดเลยก็คือเป็นห่วงเด็ก
เป็นห่วงลูกเป็นห่วงเด็กเหมือนมีคนไปห้ามเขาอะ
เขาก็ลุกขึ้นเขาก็เซไปเซมา

เขาบอกเออขึ้นรถไปก่อนมึงขึ้นรถไปก่อนอะไรแบบนี้

พี่นอนคิดทั้งคืนว่าถ้าคือโดนโดนเด็กอะ

ไม่รู้ตอนนี้เราเราจะอยู่กันแบบไหนอะ
หนึ่งในคนดูแลเด็กค่ะนางสาวพัทรศยา
ก็บอกว่าตอนที่สดผ่านเฟซบุ๊ค

ถ้าเด็กโดนลูกหลงโอ้โหก็แย่กันหมดนะคะครับตอนที่ถ่ายเชื่อไหมว่าผู้ชาย

หันหน้ามามองเธอแล้วเหมือนชักปืนออกมาจะยิงใส่ด้วย
โอ้โหเธอบอกว่าจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ

ถ้าเกิดเด็กของเราเป็นอะไรสักคนนึงอะ

เราเคลมได้ซ่อมได้
ชีวิตคนเรียกคืนมาไม่ได้
ก็เลยอยากให้เตือนอยากให้รู้สังคมรู้ว่าเออ
การไม่มีจิตสำนึก
การดื่มสุราแล้วขาดจิตสำนึกเนี่ย

แล้วคุณจะยิงใครก็ได้มันไม่ใช่
บอกเลยนะคะว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว

นายธนพลจันส่งแสงหรือในชาติอายุสี่สิบปี อ่า
กำลังรวบรวมเอกสารหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลจังหวัดกระบี่ออกหมายจับค่ะ
พอรู้ชื่อรู้นามสกุลแบบนี้ทีมข่าวของเราก็คุยกับคนรู้จักของผู้ก่อเหตุ

นายสุโรธเล่าให้ฟังว่าหลังจากเกิดเหตุ ก็โทรหาในชาติผู้ก่อเหตุ
ในชาติเล่าให้ฟังว่า ก่อนเกิดเหตุไปเล่นพนันชนไก่ แต่แพ้พนัน
เครียดขาดสติเลยยิงปืนขึ้นฟ้าดูเหตุผลสิคะ
ไปเล่นพนันชนไก่แล้วแพ้เลยเครียด
ปกติเขาถ้าไม่เมานิสัยก็โอเคอยู่
แต่พอเมาขึ้นมาคุมตัวเองไม่อยู่กลางพอเมาแล้วกลางครับ ครับผม เขาเป็นผู้มีอิทธิพล ไม่มีครับไม่มีอ่า
เขาเมาแล้วก็ไปเล่นการพนันมาชนไก่แล้วก็แพ้มา

นะคะนางพิมพ์ใจทองเกลี้ยงค่ะเป็นเจ้าของร้าน
เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนตอนสามทุ่ม
กลุ่มผู้ก่อเหตุมานั่งกินข้าวต้มกันแปดคน
สั่งเหล้าด้วย สองแบน ครับ
สี่ทุ่มเพื่อนในกลุ่มของคนก่อเหตุ
เขากลับกันไปห้าคนเหลือสาม
ที่โต๊ะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันทุกอย่างปกติ

รถของลูกค้าที่นั่งกินข้าวต้ม

เราก็ไม่รู้ว่าลูกค้ามีอาวุธเนอะ

มาได้ยินตอนที่ว่าพี่เขายิงปืน

ไม่นึกว่าจะไปโดนรถที่จอดอยู่ด้านหน้า
เรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะไม่มีอะไรเยอะ
ไม่มีคุยกันตามปกติหัวเราะ
เรายังคนเมาอะพี่ภาษาคนเมาก็เนอะ

คือเมาอาจจะว่าไม่พูดอะไรไม่ถูกใจก็ไม่มีอะไร

แต่เมาแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นสิบนัดเนี่ยนะคะ

คือแสดงว่าคุณเนี่ยพกปืนไปเล่นพนันชนไก่

ที่สำคัญคือชีวิตของประชาชนตาดำอย่างเราเนี่ย

ไปนั่งกินข้าวเราจะรู้ไหมเนี่ยใครมันพกปืนอะไรมามั่ง